บางคนเนี่ยถึงกลับไปตั้งข้อสังเกตจับสังเกตว่าเอ๊ะ หรือคนบนเรือเนี่ย เขามีคดีอะไรกันติดตัวอะไรกันหรือเปล่า

แล้วถ้าเขามาโดนคดีคุณแตงโมอีกเนี่ยถึงขั้นจะเข้าคุกเลยหรือเปล่าแบบไม่ได้ประกันตัวอะไรประมาณอย่างนี้
ท่านผู้ชมครับเราไปตรวจสอบเนี่ยนะฮะ พบว่า ปตนุพัฒน์ ที่เป็นเจ้าของเรือ แล้วก็สลับขับเรือกับโรเบิร์ตด้วย
แต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วตำรวจบอกช่วงเกิดเหตุโรเบิร์ตขับเรือ
เคยมีประวัติคดีนะครับอยู่สองคดีด้วยกันมีคดีซื้อขายของไม่ถูกกฎหมายเมื่อปีสี่เก้า
แล้วก็คดี พาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตเมื่อปีห้าสอง แต่สองข้อหา ในคดีสองคดีนี้
เป็นคดีเก่าที่เคยต้องโทษและคดี สิ้นสุดอายุความไปแล้วก็ถือว่าไม่มีผลอะไรกับคดีใหม่ล่าสุดที่ถูกแจ้งไปนะครับ
คดีของคุณตังโมที่ถูกแจ้งคือข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เพิ่งประกันตัวไปด้วยวงเงินสองแสนบาทนะฮะ เจ้าของคดีคอคือสภ.เมืองนนทบุรีนะครับ
แล้วก็มีข้อความบรรยายต่างนานาเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนบนเรือ บอกเป็นวิรกรรมของไฮโซอารมณ์ร้อน
แพ้ไม่เป็นทำร้ายแม้กระทั่งกรรมการและผู้หญิงต่างชาติเพราะแพ้การแข่งรถ คืนนั้นคน
ก็ไม่รู้หมายถึงใครเหมือนกันนะเขาโพสต์เอาไว้

แล้วก็นี่นะฮะชาวเน็ตเนี่ยเขาก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับ
ในคดีนะ โยงไปถึงคดีต่างนะครับ
บ้างก็ให้ความเห็นว่าเออคนเรามันก็มีความเชื่ออะไรกันไป
ความผิดต่างนานาอะไรก็ว่ากันไป
บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์บอกคนนี้นี่แหละ
อยากจะเห็นถูกรับโทษนู่นเราก็ไม่รู้หมายถึงใคร
ก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกมันก็เป็นประเด็นตั้งข้อสังเกตในโลกโซเชียลอะเนาะ

ก็ไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น
คุณผู้ชมคะอยากดูโงเห้งของห้าคนบนเรือไหมอะ

ใช่ค่ะหมอดูมาวิเคราะห์โงเห้งนิดนึง
เดี๋ยวเล่าแบบคร่าวนะเอาแบบสรุปให้ชัดเลย
ก็หลายข่าวหลายคดีแล้วก็มีประมาณนี้นิดนึง

อาจารย์ประจำฮวงจุ้ยที่ปรึกษากรรมการสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ
โงเห้งคนบนเรือทั้งห้าคนครับ
ถ้าดูจากหน้าตา ลักษณะหน้าตาโงเห้งเนี่ย
คนแรกคุณโรเบิร์ต นี่นะคะ ครับ
เป็นคนที่หน้าผากอิ่มกว้าง
เป็นคนมีทรัพย์สินใจกว้าง เป็นเศรษฐี หน้าผากกว้างอะ
ก็คือมีทรัพย์สินอะไรแบบนี้นะคะ
คิ้วสามเหลี่ยม หมายความว่าเป็นคนช่างคิด
ตาตาดุนะ เป็นคนที่แน่วแน่เข้มงวด เจ้าระเบียบ
นี่นะคะ อะปอค่ะปอ ปออาจารย์จุฑามาศบอกโงเห้งดี
ครับ โงเห้งดีเลยคิ้วสองข้างไม่เท่ากัน
หมายถึงเป็นคนสองบุคลิก มักจะเป็นผู้นำ อืม
จากลักษณะปีนี้ชื่ออยู่ในช่วงโลกาวินาศ
ก็ต้องมาผัวพันกับเรื่องเครียดเสียใจไม่สบายใจ
มีผู้ใหญ่ทำให้หนักใจ จ๊อปค่ะ คิ้วเป็นคิ้วโหนก ครับ
หูต่ำกว่าคิ้ว คนนี้ต้องดิ้นลนต่อสู้ชีวิต
ถึงจะได้มาซึ่งความสำเร็จ ส่วนอีกสองคน
คุณกระติกดวงตาไม่นิ่งเลยจุดนี้อาจจะทำให้เกิดปัญหาดีหรือร้าย
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งเชื่อว่าถ้าผ่านเรื่องนี้ไป
จะดี ส่วนคุณแซนเป็นคนโหนกแก้มสูง อืม
แปลว่าอารมณ์ร้อน ดูจากดวงตาเนี่ย
เป็นคนมีสองอารมณ์ นี่นะคะลองฟังเสียงอาจารย์จุธามาศค่ะ
โงเห้งตาของน้องค่ะที่ที่เสียหายนะคะ
เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะแล้วก็มามาเจอกับ
วันพฤหัสเป็นโลกาวินาศอีกนะคะก็มาทับกัน
แล้ววันที่เกิดเหตุนะคะจากดาวจรที่เกิดเหตุอาจารย์บอกว่า
ดาวจันทร์มาทับลัคนามาทับราหูเขานะคะก็เลยทำให้เขาเนี่ย
มีเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะคะ มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับน้ำจันทร์ก็คือน้ำนะคะ
ราหูก็คือปุบปับฉับพลัน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะที่อาจารย์วิเคราะห์นะคะตามใบหน้าตามตำราที่อาจารย์ศึกษามาก็ประมาณนี้นะคะ ครับ